ส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็ยังคงเป็นภาคต่อไปเรื่อยเหมือนกันนะคะ
ซึ่งบอกด้วยว่าจะมีการฟ้องกลับกลุ่มเจ้าหน้าที่ที่มา

เพราะว่าไม่ได้มีการแสดงหมายจับก่อนที่จะเข้าจับกลุ่มตัวแต่อย่างใด
อีกทั้งนายกรัฐมนตรีก็ออกมาพูดเรื่องนี้ด้วย
เพราะว่าหลายฝ่ายแสดงความเป็นกังวลในเรื่องของการจับตัวจานิวแบบนี้
นายกก็บอกเลยว่าที่จับเนี่ยไม่ได้จับเรื่องไปอุทยานราชพักษ์นะ
เขามีหมายจับก่อนหน้านี้อยู่แล้วไม่ใช่เรื่องนี้คนละเรื่องกัน

ปกติยังดุเดือดพอสมควรเลยบอกว่าคือมีหมายจับก่อนหน้านี้อยู่แล้ว
เป็นความผิดปกติที่ผิดกฎหมายรวมถึงเรื่องของการที่ไปชุมนุมกัน
เรื่องของการต่อต้านที่สำคัญแอบเหน็บไปถึงเรื่องของว่า
คือสื่อถามไงว่าแต่ว่าเป็นการจับกลุ่มนักศึกษาเนี่ย
มันค่อนข้างละเอียดอ่อนนะต่างชาติเขาจะมองไม่ดีหรือเปล่า
นายกบอกว่าเรียนมากี่ปีแล้วล่ะทำแต่เรื่องที่ไม่ใช่เรื่องเรียน
แล้วเมื่อไหร่จะจบ เอาไปฟังเสียงนายกกัน
ไอ้เขาจะไปโน่นมันต้องดูที่ว่ากระบวนการเริ่มต้นความผิดอยู่ที่ไหน
ถ้าเขาทำตรงนี้นะมันก็ผิดพรบชุมนุมผิดคอสช.
ในเรื่องของการชุมนุมเรื่องกฎหมายที่ห้ามอยู่แล้วนี่ผิดผิดแน่นอน
คราวนี้ที่จะไปโน่นมันจะผิดต่อที่สองเพราะไปชุมนุมที่โน่นคนละพื้นที่คนละเวลา
เป็นต่างกรรมต่างวาระเป็นสองคดี นั่นแหละคือสิ่งที่ผมห่วงเขา
ไปแล้วจะไปทำอะไรได้ก็ไม่รู้เหมือนกันทำไม
ก็จะไปพูดไปสื่อแล้วเรียกคนมารวม

ทำไมแล้วจับให้เธอเห็นแล้วเธอก็ถ่ายรูปมา
แล้วเธอให้ไปต่อต้านเจ้าที่ไง แล้วก็จับโจรอื่นนะไม่ต่อไม่พูดให้เขาบ้างล่ะ นักศึกษาเขาเรียนมากี่ปีแล้ว รู้ไหม แล้วเมื่อไหร่จะจบ ทำไอ้สิ่งที่ไม่ใช่หน้าที่เรียนน่ะ
ทำอยู่นั่นแหละก็ไม่จบก็ไม่จบ เดี๋ยว ผมว่านะ
ลองดิ ลองใครต่อต้านดิ ลองดิ เอาไหมล่ะ

มีอารมณ์อยู่เหมือนกันนะคะ ซึ่งความผิดที่จานิวโดนจับครั้งนี้เนี่ยนะ
คือความผิดกฎหมายปกติมาตรา หนึ่งร้อยสิบหกถึงหนึ่งร้อยสิบเจ็ด ในกรณีสร้างความวุ่นวายสับสนในที่สาธารณะ
อันนี้ที่นายกนายกบอกไงที่ที่บอกว่าเนี่ยเป็นหมายเก่าของเขา กีดขวางการจราจร
ก็คือผิดมาตรา๑๑๖ ๑๑๗นี่แหละ
แล้วก็สื่อเขาก็ยังถามด้วยนะว่าไม่กลัวต่างชาติมองไม่ดีเหรอ
ยกบอกเลยบอกว่าก็ช่างต่างประเทศทำไมชี้แจงได้ชี้แจงไปหมดแล้ว
เอาข้อเท็จจริงส่งไปสถานทูตทุกประเทศแล้วว่าใครผิดอะไรอย่างไรตรงไหน
ชี้แจงไปหมดแล้วพฤติกรรมของใครที่อยู่ต่างประเทศผิดกฎหมายอะไรบ้าง
ตนส่งไปหมดแล้วนะฮะผิดกฎหมายอะไรบ้าง ตนไม่กลัวใครอยู่แล้ว
ที่ผ่านมาไม่กล้าพูดกันก็เอาเรื่องข้อเท็จจริงส่งไปยังสถานทูตทุกประเทศ
ใช่คือที่สื่อถามเรื่องต่างประเทศเนี่ยเป็นเพราะว่า
เขาออกมาแสดงความคิดเห็นในเรื่องการควบคุมตัวจานิวไง
บอกว่ายังคงมีความเป็นห่วงนะ
สหรัฐยังคงมีความเป็นห่วงในเรื่องการจำกัดสิทธิเสรีภาพขั้นพื้นฐานในประเทศไทย
โดยเฉพาะเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นอย่างสันติ
อยากให้ทางการไทยให้ความเคารพต่อเสรีภาพในการแสดงออก
สิทธิมนุษยชนแล้วก็เสรีภาพขั้นพื้นฐาน
อย่างกรณีที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ด้วย
ทีนี้มาดูความคืบหน้าเรื่องคดีความกันไหมคะ
หลังจากที่จานิวโดนควบคุมตัวไปใช่ไหม
เขาให้สัมภาษณ์นะบอกว่าผู้สื่อข่าวได้ยินมานะ

ก็โดนอุ้มโดนคลุมโดนคลุมศีรษะ
โดนขับวนอยู่ตั้งสองชั่วโมง
โดนขู่โดนด่าทอโดนทำร้ายร่างกาย

จากนั้นถึงค่อยนำตัวมาส่งที่สถานีตำรวจ

ใช่ทีนี้ทางด้านพันธุ์ตำรวจโทภาคภูมิ
เดชะเรืองศิลป์ค่ะสารวัตรสืบสวนสอบสวนตำรวจรถไฟธนบุรี
ก็เปิดเผยให้ฟังบอกว่าในชั้นสอบสวนคดีที่เกิดขึ้นเนี่ย

แล้วก็ไม่ต้องการได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวด้วยนะ

พนักงานสอบสวนเขาก็เลยกำหนดเงื่อนไขให้

ให้เดินทางมาสถานีตำรวจรถไฟธนบุรีทุกครั้งที่นัดหมาย

สุดท้ายค่ะทางด้านสถานีตำรวจ รถไฟธนบุรีก็เลย
นำตัวผู้ต้องหาทั้งสี่คนที่เป็นแกนนำเนี่ย
มาขออำนาจสารทหารกรุงเทพฝากขังในผลัดแรก
แต่ปรากฏว่าศาลก็ยกคำร้องฝากขังผู้ต้องหาทั้งสี่คนนี้
เพราะว่าคดีนั้นมีอัตราโทษน้อยแล้วก็การ
คำพยานคนสำคัญก็เสร็จสิ้นไปหมดแล้ว
ทั้งหมดก็เลยได้รับการปล่อยตัวทันทีค่ะ
แล้วก็จะมีการนัดหมายเพื่อนำตัวส่งฟ้องศาลอีกครั้งต่อไป
ก็เป็นทนายของฝ่ายจานิวเองก็มาดำเนินการด้วย

ก็เดินออกมาจากสถานีตำรวจขออภัยศาลทหารกรุงเทพ

สีหน้ายิ้มแย้มเข้าไปคุยกับจานิว

ก็จะยังคงเดินหน้าสู้ตามเจตนารมณ์แบบนี้ต่อไปนี่แหละ
แล้วก็เตรียมที่จะเดินทางไปยังสถานีตำรวจรถไฟธนบุรีอีกครั้งด้วย
เพราะอยากจะไปติดตามกรณีที่นายอภิษฎทรัพย์นภาพันธ์
หนึ่งในผู้ต้องหาเนี่ยถูกตำรวจนครบาลชนะสงคราม
แสดงหมายจับแล้วก็ควบคุมตัวไปสอบปากคำเพิ่มเติมค่ะ
และที่สำคัญจานิวบอกเลยบอกว่า
จะเข้าแจ้งความดำเนินคดีกับชุดจับกลุ่มตัว
ที่สถานีตำรวจภูทรคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานีด้วย
เพราะถือว่าปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
ไม่มีการแสดงหมายจับและยังใช้กำลัง
คือจานิวใช้คำว่าเป็นการกระทำที่ป่าเถื่อนมาก
วันนี้แหละฮะที่จะเข้าฟ้องกลับนะครับ
เข้าแจ้งความที่สนที่ปฐุมธานีนะครับ
แต่ว่าย้อนกลับไปถึงนายกมนตรีอีกนิดหนึ่ง
เอาหรือไม่เล่าแล้วพวกคุณจะปล่อยให้คนเหล่านี้ต่อต้านเหรอ
นายกบอกแบบนี้ผมพูดไปก็ไม่ฟังกัน
พูดจนเหนื่อยปากเดี๋ยวชกเลย

แล้วก็ไปเขียนเฉพาะไอ้ที่แสบ
นายกอารมณ์เสียอย่างนั้นอย่างนี้
แต่ฟังกันบ้างหรือเปล่าเรื่องที่เป็นสาระ
และจะปล่อยให้เขาทำกันอย่างนั้นอย่างนี้
ได้อย่างไรมันก็ขัดแย้งกันอยู่อย่างนี้

เพราะว่าเดี๋ยวนายยกรัฐมนตรีจะหาว่าเรา
เอาแต่ข่าวที่ท่านอารมณ์เสียมาเล่า
เราก็หยิบยกนี่แหละที่ท่านพูดเหมือนกัน
บอกว่าเราอารมณ์เสียอย่างนั้นอย่างนี้